สงสัยใช่ไหมที่เขาบอกพิมพ์ริพายมีเรื่องอะไร
พิมพ์รีพายมีเรื่องอะไรอะ ดราม่าพิมพ์รีพายเทโรงงาน ค่ะ
ผลิตน้ำปลาร้า เทโรงงานคืออะไรอะ คือประมาณว่าข่าวที่ออกมาเนี่ย
ไปจ้างเขาผลิต ไปจ้างเขาผลิต ซึ่งก่อนหน้านี้ถ้าเราดู ครับ
ของคุณพิมพ์ริพายโอ้ยแกกินอะไรน่ากินนะ ส้มตำใส่น้ำปลาร้านะ
หรือว่ากุ้งตัวใหญ่ก็จิ้มน้ำปลาร้ากินก้วมแบบนี้เลย
เขาโพสต์ก่อนโพสต์บอกว่าแฉแม่ค้าออนไลน์
ชื่อดังระบุข้อความว่าฟ้องศาลแม่ค้าออนไลน์คนดังพรพ.
เบี้ยวสามล้านทวงข้ามปี ก็มีการอธิบายรายละเอียดนะครับ
บอกเช้านี้ผู้เสียหายรายแรกให้ทนายความยื่นฟ้องต่อศาล
หลังจากส่งสินค้าให้แม่ค้าออนไลน์อักษรย่อพอรอพอ ทำกล่อง สุ่ม ถ้าไม่ เชื่อ
แต่หลังจากนั้นไม่ยอมจ่ายเงินอ้างว่านำเงินไปเคลียร์คดี
จ่ายตำรวจหนึ่งล้านสามแสนบาทและจากนั้นก็ผัดผ่อนนะครับ
ก็ล่วงเลยมาเป็นปีแล้วจนผู้เสียหายบอกว่าต้องฟ้องศาล
นอกจากนี้ยังมีอีกโพสต์นะครับคุณผู้ชมครับอีกโพสต์ที่ทางเพจ
ออกมาแฉต่อระบุข้อความว่าธุรกิจหนูล้มเพราะเพราะพอรอพอ
สั่งให้สร้างโรงงานผลิตน้ำปลาร้าล้านขวดแล้วโดนเทความเสียหายสิบสามล้านบาท
โดยมีการโพสต์รายละเอียดเพิ่มเติมบอกว่าผู้เสียหายถูกแม่ค้าออนไลน์
ชื่อดังคนนี้ขายฝันขายฝันให้ไปสร้างโรงงาน
เพื่อผลิตน้ำปลาร้าหนึ่งล้านขวดนั่นแหละสุดท้ายนะครับ
ฉีกสัญญาการผลิต ฉีกสัญญาการผลิตแล้วเป็นหนี้เป็นสิน
กู้เงินเข้ามาลงทุนขณะนี้อยู่ระหว่างการฟ้องร้องนะครับ
แล้วก็ไปร้องเรียนสายไหมต้องรอดด้วยนะครับเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาครับ
โอ้โห พอเรื่องนี้นะพอเผยแพร่ออกไปปั๊บ
พรพย่อแบบไม่ต้องย่อ

ค่ะพิมพ์ริพายก็ต้องออกมาชี้แจงสิมาไลฟ์เลย
แล้วก็ชี้แจงเกี่ยวกับดราม่าที่เกิดขึ้นค่ะ
บอกว่าเนี่ยทำธุรกิจมาเข้าไปที่สี่แล้ว
คือเขาพูดแบบพูดกับเพื่อนรักอะนะ
กรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยพิมพ์ริพายก็ชี้แจงนะคะว่าไม่ได้ติดหนี้ใคร
แต่ว่าฝั่งนั้นน่ะมาเสนอผลิตน้ำปลาร้า
แต่ไม่ได้มาตรฐานตามที่แบรนด์ของพิมพ์ริพายตั้งใจไว้ก็เลยไม่สั่งผลิต
มีหลักฐานเหรอมีหลักฐานหรือเปล่า
หลักฐานน่ะเหรอเยอะ
แต่ขอเก็บเอาไว้ไปสู้ในศาลดีกว่าลองฟัง
ฟ์บางช่วงบางตอนของพ รพพิม รี่พายค่ะ เพราะว่าของมันมี มาตรฐานไงที่ยังขายอยู่ไง เพื่อนรักมึงอะ อยู่สี่ปี มี คู่ค้า หลายพันเจ้า
ถ้ากู ถ้ากูไม่ดี ถ้ากู กูนั่งอยู่ได้เหรอ?
พิจารณา อย่าเชื่อง่าย
ส่งของมา ไม่อร่อย ไม่เหมือน
มีกลิ่นอะไรไม่รู้ ไหนว่าทำได้ ทุเรศมาก
ไม่เอานะคะ ไม่เหมือน
เสียหายมาก เสียหายมาก
วิเคราะห์วิเคราะห์ อย่าเชื่อง่าย
โอเค โอเค โอเค โอเค โอเค โอเค
อ่านไปแล้วจะกด

คลแม็กตีพัง เพลงเลย เออนี่คุณผู้ชมคือมีการเปิดหลักฐานนะเป็นแชทบางส่วนค่ะที่คุณพิมรี่พายเนี่ยเอามาโชว์ในไลฟ์คือคุยกับคู่กรณีก็มีข้อความเกี่ยวกับการผลิตที่มันไม่ได้มาตรฐานนั่นแหละ เออครับ
แหมแต่ถ้าเกิดว่ามาถึงขนาดนี้แล้วเดี๋ยวต้องมีภาคต่อตามกันต่อว่าเรื่องนี้สุดท้ายแล้วจะจบลงยังไงถ้าเปิดมาขนาดนี้แล้วเอา ง่ายๆพิมรี่พายอะ ก็ดูพร้อมสู้ มาเด้อ่าพร้อมไปสู้ใน ชั้น ศาลเลย ฉันก็มีหลัก ฐานเหมือน กันอืม ครับมี กลิ่นอะไร ไม่รู้ไหนว่า ทำได้ ทุเรศ มาก เออ
คืออยากจะฟังทางฝั่งผู้เสียหายด้วยที่เขา บอกว่ามี การล้มสัญญาการผลิตเนี่ย น่าจะเอาสัญญา มาเปิดหน่อย ว่าระยะเวลา เงื่อนไขเวลาเนี่ยมันกี่ปี แล้วก็มันต้องมีการตรวจ สอบคุณภาพสินค้าด้วย ใช่ไหมว่า ตรงหรือเปล่าไม่เอานะคะ ไม่เหมือนอืม เสียหายมาก เสียหาย วิเคราะห์ วิเคราะห์อย่าเชื่อง่าย อืมคือ
กว่าที่จะผลิตอะไรมาได้หรือสั่งเป็นล็อต ครับ
บางทีมันจะต้องมีเทสเตอร์ก่อนถูกป่ะ

แล้วพอมันผ่านแล้วมันก็ค่อยเป็นกระบวนการแบบว่าแพทย์ต่อไป